จนนี้รวยล่ำซำไม่รู้ไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ
นี่จะบอกเลยเพิ่งคลอดลูกได้ยี่สิบวันนะคุณหุ่น
ยังเสียสวยขนาดนี้นะคะ ออร่ามาก
พาเบบีน้องสเปสมาด้วยเพิ่งคลอดนะคะน่ารักน่าชังทีเดียวค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยขอคว้าตัวคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มาเม้าส์มอยหน่อย

ชอบมากถึงขั้นต้องขอตามสามีมา
ที่สตูดิโอไทยรัฐเพื่อมาหาคุณแอฟเลย
เดี๋ยวไปฟังบรรยากาศไปดูสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ไปดูบรรยากาศไปฟังสัมภาษณ์
เจอพี่แอฟด้วยอะ ชอบนี่ไอด อลเขา เออใช่ เออ ดีใจ ใช่อยากเจอค่ะพี่แอฟเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือ จริงๆบอกว่าอยากเจอแอฟเหรอคะ เป็นไงบ้างคะดูแบบสดใสแบบเอ่อฟื้นตัวเร็วมาก ฟื้นตัวเร็วเพราะว่าจริงๆน้องค่อนข้างเลี้ยงง่ายก็ คือจะ ตื่น อืม ใช่ ใช่
จะตื่นตามอายุที่เขาหิวก็คือ ทุกๆสามชั่วโมงไงเป็นปกติเราก็เตรียม รับมือ และดีที่แบบพี่เชนเขาก็ช่วยค่ะ อืมครับ ค่ะ
ถ้าตานี่ตอนนี้น่าจะโหวตมาทางผมแล้ว
เพราะว่าเป็นตาสองชั้นแบบซ่อน

ต้องง่วงหน่อยถึงจะโผล่มาเป็นสอง
อย่างอื่นนี่เริ่มชัดว่าเป็นเหมือนแม่

ปิดตัวไปแล้วซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่ายังลุยต่อ
แล้วก็จะกลับมาบูมอีกครั้งด้วยค่ะ
จริงก็ต้องบอกว่าเพิ่งฟื้นตัวนะสารภาพเลย
เพราะว่าวงการความสวยความงามเนี่ยปีที่แล้วเราก็ดราม่าเยอะ
แต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะเป็นบริษัทที่ชัดเจน

ก็ขอบคุณแฟนแล้วก็คนไทยที่ให้โอกาสแบรนด์เราด้วย
ปีนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องความมั่นคงมากขึ้น
เพราะว่าเป้าหมายแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าจะเข้าตลาดหุ้นเร็วๆนี้ บอกไปแหละปีที่แล้วเนาะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมันมีแบรนด์หนึ่งเจ้าหนึ่ง แหละกลายเป็นว่าเจ้าอื่นเนี่ยพลอยโดนหางเลขไปหมดเลยนะคะเอาเป็น ว่าเป็นกำลังใจกับธุรกิจด้วยคู่นี้ดิฉันชอบมากนะเพราะว่าฝ่ายชายเป็นสปอนเซอร์ให้ฝ่ายหญิงตอนประกวด นางงาม ไปปิ๊งรักกันในกองนางงาม อืม้ ใช่ เลิศไม่ มีอายุ เกิน ค่ะ คุณ ค่ะ ยังไงอ๋อ นะแล้วก็ มาพบรัก กันอย่างนี้เหรอ โอ นะคะแล้วคุณบ้างอะมีบ้างไหมน้อง กอง นางงาม